ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต สวัสดี
ครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ คุณผู้ชมครับความรักที่แม่มีต่อลูกนั้นยิ่งใหญ่และไม่มีวันหมด ไม่ว่าลูกจะอายุเท่าใด แข็งแรงสมบูรณ์หรือไม่ แม่ก็รักลูกทุก
คน และนี่คือรักแท้ที่บริสุทธิ์อย่าง

กันครับ ป้าชื่อสิริพินนามสกุลสวัสดี
อายุห้าสิบสองปีค่ะอยู่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ครอบครัวของป้ามีทั้งหมดแปดคน

ป้ามีลูกสามคน ลูกสาวชื่อมี่อายุสามสิบสี่ปี ลูกชายชื่อมิกอายุยี่สิบสองปี
ลูกชายคนเล็กชื่อม่อนอายุสิบสามปี มีหลานทั้งหมดสามคนสามคนนี้เป็นลูกของลูกสาว
ป้าก็ค้าขายค่ะ ขายลูกชิ้นทอด ขายปลาหมึกย่าง ถ้ามีงานก็ไปรับจ้างจับขนมจีน
อาชีพทำเกษตรรับจ้างทำนา รับจ้างตัดหญ้า แล้วก็รับจ้างฉีดยาข้าวครับ
เมื่อก่อนทำงานโรงงานจ้ะได้เงินมาก็เอามาให้แม่ใช้จ่ายในบ้าน
พอมีโควิดระบาดทางโรงงานก็ให้มี่ออกจากงานเสียใจมากค่ะเพราะว่า ค่าใช้จ่ายในบ้านมันสูง
อยู่กันหลายคนไหนจะลูกหนี้อีก
เจอแฟนทิ้งมาแล้วเนอะก็มาเจอได้ออกจากงานอีก
มันก็ทั้งเจ็บทั้งเหนื่อยทั้งท้อ หลายอย่างรวมกัน
มี่เศร้ามากค่ะแล้วก็มาร้องไห้กับแม่ด้วย
แม่บอกว่าโควิดเกิดขึ้นไม่มีแต่เราดอกลูกคนอื่นอยู่ได้เราก็อยู่ได้
แม่บอกให้มาขายของช่วยกันถึงแม้รายได้มันจะน้อย
แต่ว่าเราก็ยังมีเงินหมุนเวียนที่จะมาใช้ในครอบครัว

เมื่อก่อนแม่ทำงานอยู่บริษัทครับ
แต่พอเกิดปัญหาโควิดก็เลยได้ออกมาขายลูกชิ้น
ผมเลยตัดสินใจออกจากโรงเรียน เพื่อมาช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้าน
ไม่อยากให้แม่เหนื่อยครับเสียใจอยู่ครับที่ได้ออก
สียใจที่ว่าไม่ได้เรียนเหมือนเพื่อน
ลูกชายของป้าที่ชื่อมิกก็สงสาร
แม่ก็ออกไปช่วยขายของ

มันก็ขายได้กำไรไม่เยอะครับ
แม่ผมเป็นคนที่เก่งครับแบบเลี้ยงลูก
เวลาลูกมีปัญหาแกรับได้ทุกอย่าง
ทุกปัญหาแกหาทางแก้ได้หมดครับ

สิ่งที่ป้าเป็นห่วงที่สุดก็ตอนนี้คือลูกชายคนเล็กที่เขาป่วย
ตอนเกิดมาน้องอายุสี่เดือนนะคะเริ่มมีปัญหา
หายใจเร็วขึ้นถ่ายเป็นเลือด

หมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจเกิน

ตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลเก้าเดือนเลยเลยค่ะ
ต่อมาหมอบอกว่าน้องหายใจเองไม่ได้

น้องเจาะคอตั้งแต่หกเดือนจนถึงห้าขวบค่ะ

ลูกก็จะได้แบบเหมือนคนอื่นเขา

ก็รู้สึกดีใจครับเห็นเห็นถอดท่อได้

มาสองเดือนแม่ไปขายของ
มาถึงบ้านม่อนเดินมาหา

แล้วน้องก็สลบไปเลยค่ะ

ระหว่างทางแม่ก็พยายามเรียกม่อนม่อนแล้วก็เคาะแล้วก็ปั๊มหัวใจเป่าปากให้เขา
มอสจะเป็นอะไรนะลูก

นะ ลูก
ต้องอยู่กับแม่ ทีนี้ก็ ไปถึง สามแยกอะค่ะ

รถเป็นไร รถเป็นไร เดี๋ยวพี่รู้

รถเสียก็เลยอุ้มวิ่งขอความช่วยเหลือครับ
พยายามช่วยเขาทำทุกวิถีทางครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็ช่วยน้องก็ฟื้นขึ้นมาค่ะ
ตอนนี้อาการน้องม่วนเขาก็เป็นเด็ก ที่ไม่รับรู้อะไรเลย
จากเมื่อก่อนพูดได้

ตอนนี้แม้แต่จะกินเขาก็ยังหยิบไม่ได้
น้องต้องเจาะคอใหม่อีกรอบนึง
เขาหายใจทางคอนะคะ
บางทีเสมหาเยอะเขาก็จะไอหายใจไม่ออก
ผมรักน้าม่อนมากเลยครับ
ผมอยากจะให้น้ำม่อนหัวเราะเยอะๆครับ

ผมจะคอยดูดเสมหะให้น้องครับ
แล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์สแบบอาบน้ำ

คนในครอบครัวมีความหวังครับว่าน้องจะกลับมาเดินได้ครับ
ทำใจเอาละครับ สู้ช่วยเขาทุกวิถีทางครับอยากให้เขาหายครับถ้าผมป่วยแทนลูกได้ผมจะป่วยแทนลูกให้ลูกสมบูรณ์แบบ
ให้ลูกหาย เหมือนเด็กปกติทั่วไปครับ แม่ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกรอดใครมีคนแนะนำให้แม่ไปทำอะไรแม่ก็ไปทำหมดต้มสมุนไพรให้อาบแล้วแม่ก็ไปดูหมอให้หมอดูหมอบอกว่าอยากใยในบ้านห้ามปัดห้ามกวาดเหมือนจะมีเยื่อใยกับสัตว์พวกนี้
แล้วเขาก็จะมาตอบแทน ลูกจะได้แข็งแรงเดินได้สืบเยื่อสืบใยกันต่อไป
แม่มีความหวังตลอดตื่นเช้ามาแม่จะมีความหวัง
แม่จะมาหอมเขาเราบอกรักเขามาจับดูขาเขา
แม่จะบอกม่อนต้องสู้นะลูก
ความหวังของคนเป็นแม่ จะไม่มีวันสิ้นหวังนะคะ
ถ้าลูกยังมีชีวิตอยู่ อยากมีทุนลงเพิ่มเติม
จะได้ขายหลายอย่างก็อยากเก็บพาน้องม่อนไปหาหมอค่ะ
เพราะว่าหมอนัดตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่
สู้ค่ะสู้ แม่จะสู้
อเรนนี่รับรับ
ขอต้อนรับครอบครัวของแม่ลอยจากจังหวัดนครราชศรีมาครับ
แม่สวัสดีพ่อสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
บ้านหลังนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดแปดชีวิตด้วยกัน
คนถูกไหมแม่ มีแปดคนนะครับ ค่ะ
แต่ก่อนนะเห็นบอกว่ามี่เนี่ยทำงานโรงงานก็ยังมีพอมีรายได้จุนเจือครอบครัว
ใช่ไหมหนูใช่ค่ะส่งให้แม่เดือนละสักเท่าไหร่พ่อกับแม่
ส่งให้แม่วีคละสองพันเองค่ะ แล้วพอมีโควิดปั๊บก็ถูกออกจากงานอีก
พอออกจากงานปั๊บเนี่ยเงินตรงนี้ไม่มีแน่
เมื่อไม่มีแม็กซ์ก็เลยต้องออกโรงเรียนด้วย มันก็ไม่สามารถที่จะเรียนต่อได้
มันก็พันกันไปหมดเลยพันละวันพันละเก ก็เลยต้องมาอาศัยใบบุญของแม่ลอย
ตอนนี้ก็กลายเป็นว่ากลับมาเลี้ยงลูกอีกเหมือนเดิมค่ะสามคน
แล้วก็ยังเลี้ยงหลานเพิ่มอีก สามคน แม่รู้สึกยังไงบ้างว่ามันเป็น ค่ะ ค่ะ
ภาระเพิ่มขึ้นไหมในตอนนี้ แม่ ความรู้สึกเป็นภาระ ไม่มีค่ะ
เพราะว่าแม่จะคิดเสมอว่าทำยังไงจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปให้รอดค่ะ
แต่ลูกสาวแอบคิดบ้างใช่ไหม มีคิดบ้างไหมมี่พี่ถามจริง
คิดว่าทำไมเราโตขนาดนี้เรายังให้แม่เลี้ยงแล้วยังต้องมาเลี้ยงหลานอีก
แค่เราก็เป็นภาระแล้วไหนจะลูกอีกสามคนอีก ค่ะ แม่จ๋า แม่อยากบอกความรู้สึกอะไรให้ลูกเขาอยู่
เขาจะได้อบอุ่นใจว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้คือบ้านที่แท้จริงของเขา
วันนี้แม่อยากจะบอกอะไรกับลูกสาวบอกได้เลยจ้ะแม่ แม่ไม่เคยคิดว่าลูกหลานจะเป็นภาระของแม่
แม่รักหนูนะลูก นี่ก็รักแม่นะ
ไม่รู้
อีกหนึ่งห่วงของแม่
นั่นก็คือน้องม่อนจริงแล้วน้องเกิดมาน้องปกติไหม
มีความรู้สึกว่าน้องไม่เหมือนไม่เป็นไรอะค่ะเกิดปัญหาสี่เดือนเขาถ่ายเป็นเลือด
จังหวัดตรวจบอกว่าน้องเป็นหัวใจเส้นเลือดหัวใจเกินส่งมาลามาลามาก็ผ่าตัดมาได้สองอาทิตย์
ผ่าตัดหัวใจ ผ่าตัดหัวใจน้องก็ ดีขึ้นหายทีนี้ท้องมันโตอีก
หมอบอกว่าน้องมีเส้นเลือดในตับชนกันต้องผ่าตัดใหญ่ ค่ะ โถพ่อคุณ ลูก
หมอโทรหาแม่ตอนตีห้าบอกว่าน้องหายใจไม่ได้ต้องเจาะคอ
แล้วก็อยู่เจาะมาตลอดเลยจนมาที่อาการตอนหกขวบเนี่ยนะครับ
บอกว่าน้องม่อนเนี่ยนะผ่านจุดวิกฤตมาหลายครั้งมากนะคุณผู้ชม
แต่ครั้งที่ทำร้ายจิตใจแม่มากที่สุดเลยน่าจะเป็นครั้งที่เราดูจากเรื่องราวนั่นแหละ
วันที่น้องหยุดหายใจ วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับแม่ ค่ะ
น้องได้ถอดท่อออกตอนแรกน้องเจาะคอค่ะมีทีนี้ หมอนัดไปถอดท่อ
แม่กับพ่อก็ดีใจค่ะ ทีนี้ก็ คุยกับพ่อว่าเราพาลูกไปครั้งนี้
หมอจะได้นัดฝึกพูด พ่อเขาก็อยากได้ยินเสียงคำว่าพ่อ
แม่ก็อยากได้ยินเสียงคำว่าแม่ ก็ มาเกิดปัญหาก่อนค่ะ
น้อง ที่แม่กลับมาจะขายของตอนนั้นแม่ลงรถ น้องก็ไอวิ่งมาหา
น้องก็พูดเสียงไม่ออกแต่แม่แม่ไม่รู้จะช่วยยังไง
เพราะว่า ทั้งที่ลูกเห็นลูกอยู่แม่ก็ยังช่วยลูกไม่ได้
น้องไอน้องก็ล้มลงไปเลยแม่ก็วิ่งรับ เรียกแล้วน้องก็หมดสติไปเลย

อุ้มขึ้นรถ ก็ปั๊มหัวใจกันแต่น้องก็ไม่ฟื้น
ไม่ฟื้นเลยทินรถไปเสียอีก แม่ก็วิ่งขอความช่วยเหลือจากคน ข้างถนนนะคะ
เขาก็ได้ช่วยไปส่งโรงพยาบาล คุณหมอก็
ส่งต่างจังหวัดได้เจาะคอใหม่อีกรอบหนึ่งน้องอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือน
อยู่ไอซียูเป็นเดือนเลย แต่หมอบอกว่ายังไงนะแม่
ถ้าฟื้นขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง คุณหมอบอกว่า น้องจะนั่งไม่ได้
จะเดินไม่ได้แล้ว มือเท้าน้องจะเก่ง
แล้วน้องก็จะบิดตัวแล้วก็น้องก็จะหมดแรงนะแม่
แม่ต้องทำใจแม่บอกแม่รับได้แม่จะเอากลับบ้าน
แม่คิดว่าแม่ตัดสินใจถูกหรือผิดที่ยื้อลมหายใจน้องไว้วันนั้น
แม่ว่าไม่ผิดค่ะแม่ว่าแม่ตัดสินใจถูกแล้ว
เพราะว่ายังไงก็เป็นชีวิตเขาเป็นชีวิตของแม่
แม่ถามหน่อยแล้วตอนนี้อาการน้องเป็นยังไงบ้างครับ อาการน้องตอนนี้แม่ก็มีความหวังว่าน้องจะเดินได้
เพราะหมอบอกว่าน้องนั่งไม่ได้เดินไม่ได้น้องก็นั่งได้แล้ว
หมอบอกว่ามือเก่งขาเก่งเท้าเก่งน้องก็ไม่เก่ง
พ่อเขาก็พยุงยืนได้น้องก็ยืนได้แต่ว่าต้องพยุงไว้
ส่วนลูกอีกคนนึงนะครับก็คือน้องมิก
ตอนนี้มิกช่วยอะไรบ้างครับช่วยอะไรครอบครัวบ้าง
ขายปลาหมึกครับ ได้เงินมาก็เอาให้แม่ครับ
แล้วปลาหมึกเป็นไงกำลี่กำไรดีไหมลูก
กำไรก็เมื่อก่อนมันได้เยอะครับแต่เดี๋ยวนี้มัน
หมึกก็แพงขึ้นครับกำไรก็น้อยลง
มีขายปลาหมึกได้ร้อยเดียวกลับบ้านร้องไห้เลย
คงตั้งความหวังไว้อะเนาะว่ารอนั่งรอลูกค้าแล้ว
รอแล้วรอเล่าก็แบบว่าลูกค้าก็ไม่มาซื้อ
ก็เห็นใจเนอะ ร้องไห้กลับไปบ้าน
วันนี้มิ๊กมีอะไรอยากจะบอกกับแม่ไหมลูกว่าสิ่งที่หนูทำ
แล้วสิ่งที่หนูตั้งใจเอาไว้หนูทำเพื่อใครหนูมีอะไรอยากจะบอกกับ
ผู้หญิงที่เหนื่อยที่สุดมาทั้งชีวิตแล้วบอกได้เลยลูก
เล็กรักแม่ แม่ก็รักลูก
เป็นไรเราต้องสู้สู้ไปด้วยกัน
หนูเป็นยังไงลูกเห็นบอกว่าออกจากโรงเรียน
รู้สึกยังไงบ้างที่เราต้องครอบครัวเราไม่มีทุนร้อนที่จะสามารถให้เราเรียนได้
ผมผมกลัวผมจะเป็นภาระให้เขามากขึ้น ผมเลยคิดว่าออกมาดีกว่า
มาช่วยทำงานข้างนอก เห็นเราน้องเพิ่ง ออกด้วย
เพิ่งคลอดด้วยครับก็เลยคิดว่ามาทำงานแล้วหาเงินช่วยแม่ดีกว่า
น้องจะได้เรียนด้วย นะ จอยลูก
ตัวเล็กกี่ขวบแล้วครับ ฮะ สิบสองขวบ สิบสองครับ
ช่วยยายกับแม่ทำอะไรบ้างครับลูก มีกวาดบ้านแล้วก็ล้างจาน
เราช่วยดูน้องครับ ดูน้อง ช่วยอะไรนะ ดูน้อง
แม่จริงแล้วเป้าหมายที่มาในรายการของเราในวันนี้คืออะไรครับ
ก็อยากมีเงินไป ทำทุนไว้พาน้องไปหาหมอ
เพราะว่าโรงพยาบาลลามาก็นัดเดือนละครั้งบางเดือนก็สองครั้ง
ครับถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวคงต้องทำไปตามกติกาคือตอบโจทย์สี่ข้อนะครับ
วันนี้ถ้าโชคดีก็ได้ลุ้นเงินล้านกลับไปบ้าน
พวกเราทุกคนและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้นะแม่ลอยและครอบครัวนะพ่อเสิร์ชด้วยนะ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับขอบคุณอย่างสูงครับ
คุณผู้ชมครับในวันที่เราเหนื่อยล้าขอแค่ตักอุ่นหรืออ้อมกอดจากแม่
ผมเชื่อว่าเราจะได้รับพลังความรักของแม่และเราจะมีแรงออกไปสู้ต่อ
เหมือนที่แม่ลอยส่งมอบความรักให้กับลูกหลานทุกคน
แบบไม่มีกาดตกไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน
หรือชีวิตจะมีอุปสรรคเพียงไหนก็ตาม
ช่วงหน้าครับมาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัว
ช่วยลุ้นช่วยเชียร์ครอบครัวของแม่ลอยจากจังหวัดนครราชศรีมา
ให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ขูดมะพร้าวจำนวนหกขีดและนำไปคั้นกะทิให้ได้ปริมาณที่กำหนด
ภายในเวลาสามนาที